ดูเรื่องนี้การเปิดผับเปิดบาร์มีทั้งยามีทั้งเด็ก โอ้โห
ที่นี่เนี่ยเปิดเกินเวลาไม่มีใบอนุญาตให้เปิดบริการแบบนี้ด้วยนะคะ
ยาเสพติดก็ตรวจเจออีก ครับ ใช่ ค่ะอะ ลองดูกันหน่อยละกัน
นักเที่ยวหลายร้อยคน นี่ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีค่ะ ครับ
ไปพร้อมกับตำรวจสอนอสายไหมคุณผู้ชมคนเยอะจริงอะ
นี่บาร์ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ใช่ร้านใหญ่ค่ะนี่แหละค่ะ
คือสถานบันเทิงที่ชื่อว่าร้านพะหนบาอยู่ที่ไหน
คือเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจตาสถานบริการยำค่ำคืน
ปรากฏว่าร้านนี้มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการเนี่ย
เยอะเลยที่สำคัญเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่ายี่สิบปีนะคะ
นั่งดื่มสังสรรค์กันสนุกเลยแล้วดูที่นั่ง
ไม่ได้เว้นให้นั่งระยะห่างกันเลยนะคะแล้วก็ยังมีการจำหน่ายสุราให้กับลูกค้าเกินเวลาด้วย
ผลการตรวจค่ะนักเที่ยวหนึ่งร้อยห้าสิบหกคน
มีเยาวชนต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยสามสิบสองคน เจอของกลางยาเสพติดเคตามีน สองถุงด้วย
น้ำหนักเนี่ยรวมก็ประมาณสัก ศูนย์จุดสองหกสอง กรัม ทีนี้คนดูแลร้านเขาก็แสดงตัวชื่อว่านายชาทิศนะคะ
ศรีรี ครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง แต่เป็นผู้ดูแลร้านนี้นะ
คือร้านนี้อย่างที่บอกไม่มีใบอนุญาตเปิดสถานบริการมีแค่ใบอนุญาตจำหน่ายสุราเท่านั้นนะคะ
พอไปสอบสวนเด็กและเยาวชนที่มาใช้บริการก็รับว่าตัวเองเป็นเพียงนักท่องเที่ยวเท่านั้นนะ
ส่วนคนที่แสดงตัวเป็นคนดูแลร้านเขาสารภาพนะคะ
ก็เลยถูกจับพร้อมของกลางก็แจ้งข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยินยอมหรือปล่อยให้มีการกระทำผิดเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดภายในร้าน
แล้วก็ปล่อยให้ผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีมาใช้บริการ

ให้กับคนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเยาวชนมันก็ผิดอีกนะคะ
เป็นราวในการต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะตำรวจในพื้นที่